ไปพูดคุยแล้วก็อัปเดตเรื่องของการลงทุนกันกับสองท่านในครอบครัวบัวหลวงเลยนะคะ
และคุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับ

ก็วันนี้เรามาดูกันว่าตลาดหุ้นเมื่อวานมีปัจจัยอะไร

อย่างเมื่อวานนี้ตลาดปิดไปลบไป สิบเอ็ด จุดนะครับ
ก็ยังอยู่ในทิศทางที่น่าสนใจนะนะครับ
ก็เริ่มต้นก่อนนะครับก็คือค่าเงินบาท

จริงเนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จริงๆแข็งค่ามาตั้งแต่ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่นะครับก็ตอบรับกระแสเงินลงทุนจากต่างประเทศที่ไหลเข้าประเทศไทย

จากปัจจุบันนี้เราอยู่ที่สามสิบสี่ใช่ไหมนะครับ
เมื่อวานเนี่ยฝรั่งอาจจะเทขายมานิดนึง
ทำให้ค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ
แต่จากสถิติเมื่อปีที่แล้วนะช่วงเมษานะครับ
มันอ่อนค่าได้มันแข็งค่าได้ถึงสามสิบสองบาทเลยนะ

ช่วงนั้นก็แปลว่ากระแสเงินทุนมีการไหลเข้าด้วย
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นน่าติดตามนะครับว่าจะแข็งค่าไปได้ขนาดไหนนะครับ
ถัดไปก็คือในช่วง เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นปิดเนี่ยนะครับ
กลุ่มที่โดนเทขายหนักนี่กลุ่มไหนบ้างพี่เอก
โอ้โหจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มสื่อสารนะครับ
กลุ่มธนาคารนะครับ ซึ่ง สอง กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ทั้งนั้นเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้ดัชนีต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างทรงตัวไม่บวก

หก แล้ว นะครับพี่เอกมองไงโอ้โหเหรอครับ

ครับราคาน้ำมันจริงเรามองว่าการเคลื่อนไหวจริงเนี่ยจะเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับในช่วง

ราคาน้ำมันเคยขึ้นไปถึงนู่นนะครับแปดสิบเหรียญเก้าสิบเหรียญ
โอ้โหนะครับตอนนี้ลงมาอยู่ที่ระดับ สี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลครับ
ซึ่งการฟื้นตัวระดับตรงนี้เนี่ยเรามองว่ายังไม่ได้เป็นภาพการเปลี่ยนเทรนด์แต่อย่างใด
เป็นภาพของการฟื้นตัวระยะสั้น
แต่ระยะสั้นนี่ก็บวกไปแล้วนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงสั้นๆ
ดูภาพรวมของตลาดทั่วโลกแล้วนะครับ
มาดูกันว่าพี่เอกเอาอะไรมาฝากนักลงทุนครับตอนนี้
อ่าโอเคครับวันนี้ผมกับน้องเน็ตนะครับก็มีคลิปเป็นสไลด์นะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
โดยตอนนี้เราอยู่ในช่วงเหตุการณ์เกี่ยวกับการวางระเบิด
เราก็จะไปดูภาพว่าในช่วงในอดีตนะครับเวลามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เราก็หยิบยกเหตุการณ์มาสองครั้งด้วยกันนะครับ
ก็คือในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ช่วงปลายปี
ช่วงปลายปีธันวาตอนนั้นนี่ผมจำได้เลยนะ
เพราะทุกคนจะไม่อยากออกจากบ้านนะครับเพราะมีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีระเบิดตรงนู้นระเบิดตรงนี้
ก็มีเหตุการณ์การเมืองใช่ไหมพี่ นะครับมีการวางระเบิด เอาระเบิดปุ๊บตลาดหุ้นทุกคนบอกว่าต้องลง ลงจริงไหมพี่ ถูกต้อง ครับ อืม ลงครับแต่
การลงใช้เวลาแป๊บเดียวเองฮะนะครับไม่ถึง ห้า วันทำการนะครับตลาดก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมา
เช่นเดียวกับช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือปีที่แล้วนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
นะครับก็มีเหตุการณ์วางระเบิดใกล้ตรงนี้เองฮะ

แล้วก็ตลาดก็มีการกลับขึ้นมาฟื้นตัวกลับขึ้นมา

แต่อย่างที่บอกนะครับเวลาคุณจะกินกำไรในตลาดและคุณดูเหตุการณ์ต่างเนี่ย
ต้องย้อนกลับดูอดีตนะว่าเคยเกิดอะไรขึ้น

จริงเราสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีตได้นะครับ

ซึ่งมันก็สามารถจะเขาเรียกว่าคล้ายคลึงกันกับปัจจุบันนะครับ
ซึ่งเราสามารถจะวางกลยุทธ์การลงทุนได้ไม่ยากครับ

เรียกว่าแทบจะไม่กระทบเลยฮะตลาด
มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็อาจจะอยู่ในแดนบวกด้วยนะครับ

นะครับจากเหตุการณ์ในอดีตแล้วก็เข้ามาปรับกลยุทธ์ได้ครับ

วันจันทร์เปิดมาเนี่ยตอนแรกลบไปเยอะเหมือนกันนะ

นะครับแล้วก็กลับไปอยู่แดนบวกนะครับ

ปัจจุบันเนี่ยเรียนรู้ข่าวสารค่อนข้างเร็วนะครับ

แล้วก็มาปรับกลยุทธ์ปัจจุบันได้นะครับ

นักทุนสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ

ก็อยากให้เห็นภาพก่อนว่าวิธีการดูตลาดหุ้นเนี่ย

แต่ถัดไปเนี่ยวันนี้พี่เอกเอาเทคนิค

เราจะมีอัปเดตแล้วกันนะครับในส่วนของกระแสเงินลงทุน
ซึ่งเราบอกว่าตอนนี้โหโฟลมันเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

ในแต่ละประเทศนะครับเรามาดูสไลด์ถัดไปกันนะครับ
ก็จะเห็นภาพในแง่ของกระแสเงินลงทุนนะครับ

กระแสเงินทุนก็ยังมีการไหลเข้าอยู่นะครับ

โอ้โหก็ตกประมาณแสนกว่าล้านแล้วนะ

กับเกาหลีใช่ไหมพี่ไหลเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ตอนนี้จากสัปดาห์ที่แล้วก็อยู่ในธีมใช่ไหมพี่ ตอนนี้บอกว่าน้ำมันขึ้นเป็นทิศทางระยะสั้น นะครับเวลาเลือกเก็งกำไรหุ้นกลุ่มเนี้ย ครับผม ครับ
นะครับพี่เอกมองยังไง ครับก็คือเราต้องมองธีมเป็นหลักนะครับ
ซึ่งรอบนี้เราจะเห็นได้ว่าหุ้นพลังงานนะครับเรามองอาจจะมองเรื่องราคาน้ำมัน
ในกลุ่มพลังงานก็อย่างเช่นจะมีของกลุ่มโรงกลั่น นะครับมีกลุ่มปิโตรเคมี โรงกลั่น
ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของหุ้นกลุ่มโรงกัน
เพราะว่าหุ้นกลุ่มโรงกลั่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายตัวมีการปรับตัวขึ้นได้โดดเด่นเลย
อ่านะครับในกลุ่มโรงกันเนี่ยนะครับก็จะมีพลังงานใช่ไหมที่ใหญ่นะครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่กำไรหรือไม่กำไร บอกไว้ก่อนนะครับว่าท็อปปีนี้เนี่ยกำไรแค่สองไตรมาส

ถ้าเอาราคาเนี่ยเมื่อไหร่ที่ปรับตัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยรายเดือน

แล้วกันกับหุ้นท็อปว่าถ้าไม่มีการยืนเหนือตรงระดับเส้นค่าเฉลี่ย
หุ้นก็สามารถจะมีลักษณะการปรับตัวขึ้นได้
ก็เรามองเป็นแนวโน้มนะครับถ้าทะลุขึ้นได้แนะนำให้ซื้อตามได้เลย

ครบถ้วนนะครับพี่เอกวันนี้ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณสินธนันแล้วก็คุณธนารัตน์ทั้งสองท่านเลยนะคะมี